กลับมาติดตามการเมืองในบ้านเรานะฮะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของความคุมเคลือ
กับเรื่องของตำแหน่งประธานสภาจับตาดูสัปดาห์หน้าครับว่าสุดท้ายจะเป็น
อย่างไรตำแหน่งนี้จะเป็นของพรรคไหนแต่ล่าสุดครับนายชูวิทย์บอกว่า
ไม่ใช่มีแค่สองแผนเพราะล่าสุดมีแผนที่สามแผนที่ว่านี้เป็นแผนเพื่อผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
และรัฐบาลก็จะเปลี่ยนขั้วไปมันเป็นยังไงติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ

เสธจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะซีกเพื่อไทย
ว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวคิดนี้จะไม่เกิดขึ้น
เพราะหากจับอาการและย่างก้าว
ของแคนดิเดตนายกภักดิ์เพื่อไทยอย่างเศรษฐาทวีสิน
ที่ไปนั่งหัวโต๊ะประชุมเตรียมงานนโยบายภายใน
และเดินสายพบปะประชาชนภาคเอกชนแบบถี่ขึ้น
ก็คงจะเห็นคำตอบลางแม้จะยืนยันว่ายังไม่คิดก็ตาม
นะครับเราเองเราก็อยากให้เขาได้เป็นเพราะว่าเขาเองเขาได้เลือกมาเป็นอันดับหนึ่ง
อันนี้ก็หวังว่าจะไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้น
นะครับ หากจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไว้ใจและเชื่อถือได้น้อยที่สุด

เพราะอำนาจและผลประโยชน์ไม่เคยเข้าใครออกใคร
วันนี้อุดมการอาจจะหนักแน่นดังขุนเขา
แต่วันหน้าอาจจะเบาเหมือนปุ๋ยนุ่น
เพราะอำนาจและผลประโยชน์อันมหาศาล
สามารถสั่นครอนจิตใจและอุดมการได้เสมอ
ที่สำคัญวงการนี้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน